ชาวบ้านในเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้อ่าวฉลองนะคะ

หลังจากที่มีไฟนะคะโหมลุกไหม้ที่บริเวณชายหาด
ซึ่งสรุปแล้วก็ออกมาเป็นเหตุเพลิงไหม้จริงด้วย
ใช่นะครับก็เป็นการเกิดเหตุเพลิงไหม้
ซึ่งทำให้นั้นเรือเสียหายไปหกลำมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่
ลังลุกไหม้เรือสปีดโบสต์ของบริษัทนิกรมารินจำกัดหลังไปจอดทอดสมอนนับสิบลำที่บริเวณอ่าวฉลอง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
หลังเพลิงสงบพบเรือสปีดโบ๊ทเสียหายไปหกลำนะครับลูกเรือบาดเจ็บหนึ่งคน
ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนำส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
ล่าสุดอาการก็ปลอดภัยแล้วครับเบื้องต้นมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท สอบสวนทราบว่า
ทุกเย็นนั้นเรือสปีดโบ๊ทของบริษัทดังกล่าวนั้นจะไปจอดที่ชายหาดใกล้กันกับท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง
ก่อนเกิดเหตุได้นำเรือออกมาจอดตามปกตินะครับ
และก็มีเด็กเรือนอนเฝ้าเรือไม่กี่คน
ด้านตำรวจยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่ต้องเกิดขึ้นมาได้ครับโดยต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่คาดว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุเช่นบุรีที่อาจเป็นหนึ่งในสาเหตุทำให้ความร้อน
ทำปฏิกิริยากับน้ำมันเชื้อเพลิงจนเกิดเป็นเปลวเพลิงขึ้นมาในเรือลำใดลำหนึ่ง
หรือว่าอาจเกิดจากเครื่องยนต์ของเรือที่เกิดช็อตแล้วก็เกิดเป็นเปลวไฟขึ้นมาจนกลายเป็นเพลิงไหม้ดังกล่าว
ส่วนความขัดแย้งเรื่องของธุรกิจนั้นจนทำให้ถูกลอบวางเพลิงนั้นตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นนี้ดังกล่าวทิ้งไป
ซึ่งต้องรอการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งต่อไปครับ